ทำเกี่ยวกับด้านศัยศาสตร์ มนต์ดำคนที่ฆ่าก็อำพรางอยู่ในแถบหมู่บ้าน
นั่น นกจับไม้ไม่มีรอย วิญญาณเขาสะกดไว้อยู่ เหรียญสตางค์แดง มีรูแล้วก็มีรุ่ง

ส่วนเรื่องความเชื่อครอบครัวก็ยังหาคนที่เป็นร่างทรงองค์เทพ

ตั้งแต่วันที่เสียชีวิตนี่คือเข้าสู่ ยี่สิบห้า วันแล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมนะเราเนี่ยนำเสนอ
ไม่ใช่ว่าเอ๊ะไปเน้นเรื่องความเชื่ออย่างเดียวหรือเปล่า

ถ้าตำรวจมีความคืบหน้าอะไรเราก็รายงานให้ทราบอยู่แล้ว
แต่ว่าณตรงนี้ณวันนี้เนี่ย

หมอนัทนี่เป็นร่างทรงพระราหูมี

ปกติเนี่ยคือตำรวจจะเป็นคนสเก็ตภาพ

ตอนที่นักข่าวไปถึงเขาก็มีการทำพิธีอยู่
ซึ่งเนรนแอร์ถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้
เคยมีคดีเรื่องย่างศพเด็กทำเสน่หยาแฝดสะดอก
เคาะปลุกเสกของขลังแล้วก็มีฉายาจอมขมังเวศ
ทีนี้ณรอบนี้เนี่ยเนรนแอร์ได้นั่งสมาธินั่งทางใน
แล้วก็ดูเรื่องของการเสียชีวิตของน้องชมพู่

ว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่เกี่ยวกับเรื่องทางศัยศาสตร์
นแอร์บอกว่าคนร้ายน่าจะรู้แหละ
ว่าน้องชมพู่มีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างในร่างกาย
แล้วสามารถทำคุณสัยได้
ก็เลยมีการลักพาตัวน้องชมพู่เข้าไปในป่าเพื่อทำพิธี
แต่ระหว่างนั้นคาดว่าน้องชมพู่อาจจะตกใจจนเสียชีวิต
ทีนี้คนร้ายก็เลยต้องมีการสะกดวิญญาณด้วยสตังค์แดงรู
แล้วก็เอาเสื้อของน้องไปสะกดวิญญาณ
โดยเอาไปใส่ไว้ในหม้อดินฝังในป่าช้า
ไม่ให้วิญญาณไปชี้ตัวคนฆ่า
เนรนแอร์ก็เลยบอกว่าเนี่ย เป็นเหตุผลหนึ่ง
ที่ทำให้ตอนนี้ยังหาเสื้อกล้ามสีขาวของน้องชมพู่ไม่เจอ
แล้วเนรนแอร์ก็บอกด้วยนะว่าคนร้ายรายนี้
จากจะมีวิชาอาคมยังต้องเป็นคนในพื้นที่ด้วย
ถึงได้รู้ว่าน้องชมพู่มีคุณสมบัติพิเศษบางอย่าง

คนที่ฆ่าก็อำพางอยู่ในแถบหมู่บ้านนั่นน่ะ
นกจับไม้ไม่มีรอยถ้าสะกดจิตจิตเท้าวิญญาณไว้
เขาขังไว้ในหม้อฝังไว้ในป่าช้าไอ้พวกเนี้ย หมอผีมันทำไว้อะ
ที่ถูกคนร้ายที่เขามีอาคมใช้มนต์ดำสะกดวิญญาณเอาไว้

จะได้ช่วยให้น้องได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนะคะ

พะทะพะทะพะอาสังวิสโรปุสะปุภะภะปุสะ
ก็สรุปว่าคนเนรนแอร์บอกนะ

อะไรอย่างนี้ก็เชื่อแบบนี้สำหรับเนรนแอร์นะครับ
ค่ะทีนี้ยังมีหมอดูอีกคนนึงค่ะ
คือหมอนัทหมอนัทเนี่ยเป็นร่างทรงพระราหู
ก็ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟจะไปหาเสื้อกล้ามสีขาวของน้องชมพู่
คือนิมิตแล้วแต่ว่าไม่เจอเสื้อ
แล้วมีการบอกด้วยนะบอกว่าคนร้ายเนี่ยเผาเสื้อ
ทำลายหลักฐานไปแล้วหายังไงก็หาไม่เจอ
ทีนี้หมอนัทค่ะได้สเก็ตภาพหน้าของคนร้าย
ที่เป็นคนฆ่าน้องชมพู่แล้วก็สเก็ตภาพคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกสองคนเอาไว้ด้วยนะ
โดยหมอนัทบอกว่าคนร้ายตัวจริงเนี่ยเป็นผู้ชายผิวเข้มรูปร่างสูง
แล้วเป็นคนที่ใกล้ชิดกับครอบครัวของน้องส่วนอีกสองคนที่รู้เห็นเป็นใจด้วยเนี่ย
คนแรกหมอนัทบอกเลยว่าอายุประมาณห้าสิบปีเป็นคนชอบอยู่เงียบชอบเข้าป่า
อีกคนนึงก็จะอายุประมาณสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปีบุคลิกจะกวนหน่อย
มีลายศักดิ์เสือเพ่นที่หลังดื่มเหล้าชอบดื่มเหล้า
แล้วก็มีเรื่องกับชาวบ้านบ่อยนี่ค่ะภาพสเก็ตที่หมอนัทสเก็ต
เอาให้นักข่าวของเราดูแล้วอธิบายว่ารูปภัณฑ์สันธารเป็นยังไง
ลักษณะนิสัยเป็นยังไงทีนี้ รูปสเก็ตเนี้ย
แม่น้องชมพู่ได้ดูแล้วด้วยนะคุณผู้ชมแล้วแม่น้องชมพู่บอกว่าในสามรูป
ที่หมอนัทสเก็ตเนี่ยมีอยู่รูปหนึ่งมันคล้ายมากครับ
คล้ายคนที่แม่สงสัยแต่แม่ยังไม่บอกละกันว่าเขาคือใคร
เพราะเขาอาจจะไม่ใช่คนร้ายตัวจริงก็ได้อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่บอกกับทีมข่าวของเรานะคะ
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์เราก็ถามคุณแม่แม่เอาจริง
คือมันมีประเด็นเรื่องคนที่มาทำร้ายน้องเนี่ย
มาฆ่าน้องเนี่ย เล่นศัยศาสตร์แม่บอกว่าคนในหมู่บ้านจะเล่นของหรือไม่เล่นของ
อันนี้แม่ไม่รู้แม่ไม่ได้คลุกคลีกับใครแต่ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
หมอต่างร่างทรงต่างที่มาหาแม่เนี่ยคือนอกจากแม่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
แม่ก็ฟังแต่แม่ก็ต้องดูหลักฐานของตำรวจ
ดูผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ควบคู่กันไปด้วยค่ะ ครับ
คนนั้นเคยเล่นพวกของหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม เล่น อันนี้
ในหมู่บ้านเราคือจะไม่ไม่ไม่มีคนแบบนี้ค่ะอืม
หรือว่ามีแต่อาจแม่อาจจะไม่รู้ก็ได้ อ่าอันนี้ก็อาจจะใช่ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะมีได้ เพราะว่าส่วนมากแล้วพ่อกับแม่จะอยู่บ้านกันแค่ครอบครัวของเราค่ะ
จะเล่นแค่บ้านน้าตายแล้วก็แถวแถวใกล้ใกล้บ้านนี่ค่ะ ค่ะ นอกนั้นก็ไม่ไม่
ใช่ไม่ได้คุกคีกับใครค่ะ แม่อาจจะไม่รู้ก็ได้
แม่รู้สึกเหมือนว่ามันงวดเข้ามาแล้วแหละมันใกล้แล้วแหละ ค่ะ ความรู้สึกใช่ไหม
ถึงตำรวจอาจจะไม่ยังไม่ได้ค่อยบอกอะไรเท่าไหร่ ใช่
เพราะว่าอย่างวันนี้เราไม่มีสอบไง

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือที่เรานำเสนอเรื่องทางศัยศาสต
คุณผู้ชมจะถามว่าเอ๊ะแล้วเรื่องตำรวจล่ะทำไมถึงไม่นำเสนอบ้างเป็นยัง ไงบ้าง อือฮึ ครับ
คือณตอนนี้เนี่ยคดีก็มีความคืบหน้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่ว่าบางอย่างเนี่ยทางตำรวจเองเขาก็บอกว่ายังไม่อยากเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด
ให้กับสื่อรู้คือมีความคืบหน้าไปเรื่อยอีกไม่นานน่าจะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะคะ
ตำรวจบอกคดีนี้อาจจะโชคไม่ดีหน่อยเพราะว่าพบหลักฐานน้อยอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ตำรวจก็ทำงานเต็มที่นะครับ